มาต่อกันที่สามีแห่งชาติ สองพันสิบแปด กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับฟิล์มธนพัฒน์ต้องบอกเลยว่าความดังเนี่ยมาพร้อมกับดราม่าจริง
พอดังปุ๊บดราม่าตามมาติดเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยฟิล์มธนพัฒน์เขาออกมายืนยันว่า
ไม่ได้มีกฎเหล็กเรื่องของการควบคุมความเรียบร้อยของแฟนคลับ
พร้อมกับออกตัวว่าเข้าอกเข้าใจแฟนคลับทุกคนที่อยากจะใกล้ชิด
บางคนเนี่ยถึงกับบินข้ามจังหวัดมาเพื่อเจอเจ้าตัวก็คงจะไม่ใจดำขนาดนั้นหรือเปล่า
แต่เรื่องความปลอดภัยเจ้าตัวยอมรับนะคะว่าหลีกเลี่ยงยาก
เพราะก็มีบางคนที่เข้ามาประชิดตัวเพื่อเข้าใกล้ของรักของห่วงอันนี้ไม่ควรนะ
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เจ้าตัวก็พยายามระวังอยู่ตลอดเวลาค่ะ
มีมีมีมีมีครับมีเป็นเรื่องปกติเนาะผมว่าทุกคนก็คงเคยเจอแหละ เยอะโดนฟาดโดนอะไรอย่างงี้บ้างไหมฟาดแบบ เคยมีแต่แบบเกือบๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่ไม่ถึงกับโดน เออป้องกันตัวเองไงบ้าง ก็พยายามหลีกเลี่ยงอะฮะพยายามหมายถึงว่าก็รู้หมายบางทีบางทีเรา มันเหมือนมีเซนส์น่ะว่าว่าเหมือนแบบ มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ save save save ตัวเองนิดนึงเอามือกุมนิดนึง
ส่วนเรื่องแฟนมิตติ้งที่แฟนคลับเขาเรียกร้องมาตลอดนั้น
เจ้าตัวก็ยังไม่คอนเฟิร์มนะคะว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
หากเป็นไปได้ก็อยากจะจัดงานนี้เพื่อตอบแทนกำลังใจจากทุกคนค่ะ
อาจจะมีครับแต่ว่า
เดี๋ยวจะขอคุยกับทางค่ายก่อนว่ายังไงกำลังคุยคุยกันอยู่ครับ เขาก็มีเข้ามา
เมื่อไหร่จะมีจัดอะไรอย่างนี้เขาคงอยากเจอ คือเอาจริงนะช่วงนี้ตารางของฟิล์มเนี่ยน่าจะแน่นเอียดยาวไปถึงสิ้นปีเลย
การจัดแฟนมิติ้งก็ต้องรอเคลียร์คิวกันหน่อย
นะคะส่วนแฟนคลับอย่าเพิ่งตกออกตกใจ

แต่ถึงขั้นแบบว่าไปจับของลับของห่วงอันนี้ไม่ควร
เพราะดีที่ปัดมือได้ทันคือถ้าปัดไม่ทันก็โดนของเขาอะมันไม่ควรนะคะแบบนี้เนี่ย
ถ้าเป็นแฟนคลับที่รักกันชอบกันก็ต้องติดตามกันแบบดี